ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้เป็นต้นไป
กรมสรรพากรเขาก็จะเริ่มเก็บภาษีกับผู้ประกอบการ
เฟซบุ๊ค ทวิตเตอร์ รวมถึงสื่ออิเล็กทรอนิกส์
จากต่างประเทศที่ให้บริการในประเทศไทยแล้วค่ะ
นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพากรบอกว่าตอนนี้
ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรเพื่อจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม
ในกรณีการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์จากต่างประเทศหรือว่า e-service นะคะ
ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว
จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งกันยายนนี้
กฎหมายฉบับนี้ก็จะครอบคลุมถึงผู้ประกอบการที่ให้บริการอีเซอร์วิสจากต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการดาวน์โหลดหนังภาพยนตร์เพลงเกมสติ๊กเกอร์
ในหน้าสื่อโฆษณารวมไปถึงแพลตฟอร์มต่างประเทศที่ให้บริการในไทยค่ะ
ซึ่งต้องมีรายได้จากการให้บริการเกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปี
เชื่อว่าจะสร้างความเป็นธรรมในการเสียภาษีระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้ประกอบการจากต่างประเทศ
ช่วยปิดช่องโหวของกฎหมายให้สอดรับกับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
และรูปแบบการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันค่ะ
รวมทั้งจะช่วยสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับประเทศ
คาดว่าการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้เพิ่มขึ้นปีละ ห้าพัน ล้านบาทเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้กรมสรรพากรหารือกับผู้ประกอบการต่างประเทศ
หน่วยงานจัดเก็บภาษีในหลายประเทศที่มีการใช้กฎหมายนี้เหมือนกันค่ะ
พบว่าผู้ประกอบการต่างประเทศส่วนใหญ่ก็เข้าใจในหลักการของกฎหมาย
และปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของต่างประเทศ
มีหลักการเดียวกันกับร่างกฎหมายนี้อยู่แล้ว

ทำให้สินค้าในไทยหลายตัวเนี่ยหันไปลงโฆษณากันจำนวนมากนะคะ